คืออยู่ในช่วงหัดเล่นเป๊กบอกแบบนี้นะคะ
เป๊กของเรานี่นะลงคลิปซ้อมเต้นไลฟ์สไตล์ตามแบบที่เขาชอบแหละ
บอกว่าตอนนี้ได้คำแนะนำจากนุษย์เยอะ

นุษย์ก็บอกแล้วข้อห้ามคร่าวของการเล่นอะไรยังไงบ้าง

เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเป๊กทำคอนเทนต์ด้วยจ้า

คือมันต้องเล่นยังไงให้มันมีคนสนใจใช่ไหมครับ
เพิ่งจะมาทราบว่ามันต้องเป็นอะไรที่แบบตลก
ซึ่งผมกำลังก็ศึกษาอยู่นะครับ
อ่าน่ารัก มาก เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอ๋อ สุดยอดเลยอะ
สวัสดีเอฟซีของคุณเป๊กด้วยแล้วก็นุษย์ทั่วประเทศนั่นเองนะจ๊ะ
นอกจากที่แบบว่าเป็นติ๊กต๊อกเกอร์หน้าใหม่แล้ว
ต่อด้วยโมเมนต์ความน่ารักที่เป๊กเนี่ยไปเจอผู้จัดไทยรัฐทีวี

ใช่ไหม พี่หนุ่มอรรถพรธิมากรนะคะแต่วันนั้นเนี่ยคือพี่เป๊กเนี่ยพี่เป๊กเปรมนัทเนี่ยไม่ว่างก็เลยไปเจอแค่คุณฝ้าย happy birthday เพื่อนรักกันไปก่อน
บอกว่าเอาจริงปีนึงเนี่ยเจอกันแค่ครั้งเดียวแต่ว่าด้วยความ
เป็นเพื่อนซีจูนกันติดอยู่แล้วต่างคนต่างงานยุ่ง มารู้ว่าตอนนี้ คุณดู เออ สมัยที่เราถ่ายในสตูดิโอ โอ้โหรูปแบบสมัย สมัยไหนเนี่ย สมัยอีกี้หรือเปล่า
นะคะปีนึงเจอกันครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้มารู้ว่าเพื่อนสนิทมีโปรเจกต์เยอะมาก
นี่คุณไฟล์เขามีโปรเจกต์ทำซีรีส์กับไทยรัฐทีวีเราไง

ตัวเองก็จะคอยซัพพอร์ตแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับไฟล์ด้วยค่ะ

ใกล้ช่วงโค้งสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข

ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วให้แม่นมาแล้วหลายงวดด้วย
ครั้งนี้จะยอมใจอ่อนบอกเลขหมานให้บันเทิงไทยรัฐไหม

ไม่ได้ครับคือองค์ยังไม่ลงครับ

ผมกลัวบอกแล้วก็ผิดแล้วก็สงสารคนที่ซื้อไปแล้วก็แบบ

ครับผม เลข

เห็นไหมที่เป๊กเขาชูอยู่
นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนับสิหนึ่งสอง
นิ้วข้างละสอง สอง สี่หรือเปล่า
ว่าจะเป็นอย่างนี้เอาคว่ำลงเลขเจ็ดเจ็ดหรือเปล่า
เฮ้ย เชอรี่ล้ำว่ะ

คือคราวที่แล้วเนี่ยเป็นแบบบังเอิญบังเอิญอย่างนี้

แต่เธอเห็นไหมเขาค้างที่เลข
หนึ่งหนึ่ง หรือเปล่า

อย่างนี้ อะไรอะอย่างนี้

แล้วแต่กันละกันชอบตัวไหนก็พิมพ์มานะจ๊ะ